ที่สตึกบุรีรำค่ะคุณผู้ชมเมียบอกว่าผัวเนี่ยโรคจิตนะคะ
จิตหลายอย่างเลยค่ะพฤติกรรมเช่นขโมยกางเกงใน ลูกเลี้ยง
ขโมยกางเกงในตัวเองแล้วไปเอามีดไปกรีดตรงเป้า
ยังไม่พอพฤติกรรมล่าสุดคือไปเอาเชือกไนลอนเนี่ยมารัดคอฝั่งเมียนะคะ
เมียบอกว่าเกือบตายนะสุดท้ายบอกว่าไม่ทนแล้วค่ะ
แบบนี้แล้วมันก็รั้งดึงเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
จากนี้ยังมีพฤติกรรมที่คิดว่าผัวเป็นโรคจิตอีกหลายอย่าง
จากคุณปุ้ยเล่าให้ฟังแล้วนะ
ยังไปเจาะฝาบ้านเจาะรูดู
ส่องดูห้องนอนส่องดูห้องน้ำของทั้งตัวภรรยาเองแล้วก็ลูกเลี้ยง
ภรรยาก็แปลกใจอ้าว นี่เราก็อยู่กินมาหลายปี
ยังจะมาเจาะรูฝาบ้านเพื่อแอบดูฉันแต่งตัวทำไมอีก
หรือว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนการเจาะดูลักษณะคือมันต้องมันท้าทาย
ท้าทายต้องแอบต้องแอบดูต้องส่องดูตามรูนะฮะ
ค่ะผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วก็ขึ้นโรงพักกันแบบนี้นะคะ
ฝ่ายภรรยาฝ่ายเมียชื่อว่าคุณสังคารอายุห้าสิบปี
เป็นชาวบ้านที่ตำบลสแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะคะ
ส่วนเสื้อส้มนั่งหันหลังก็คือลูกสาววัยสิบหกปีค่ะ
แม่ลูกคู่นี้จูงมือขึ้นโรงพักสพสตึกนะคะ
ไปแจ้งความพร้อมกับหลักฐานซึ่งเป็นเชือกเมื่อสักครู่
เชือกไนลอนไว้ล่ำวัวยาวสักประมาณห้าเมตรนะคะ
เชือกเส้นนี้แหละถูกผัวโรคจิตชื่อว่านายไพรี
อันนี้ฝ่ายเมียเขาบอกนะคะนายไพรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาอยู่กินกันมาสักประมาณสี่ปีแล้วนะคะ
เชือกเส้นนี้ไปรัดคอคุณสังขารรัดคอกลางทุ่งนา
แต่ว่าคุณสังคารเนี่ยคือเธอสามารถดิ้นหลุดแล้วก็เอาชีวิตรอดมาได้นะคะ
คุณสังคารพาเราไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านพักพร้อมกับเล่าบอกว่า
ตัวเธอเองเนี่ยจริงแล้วก่อนหน้านี้ก็มีครอบครัวมาแล้ว
อย่าร้างกับอดีตสามีมาประมาณสิบปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาว
ซึ่งปัจจุบันอายุ สิบหก ปีนะคะ
หลังจากนั้นได้มาคบหากับนายไพรีได้สี่ปี
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณสังขารบอกว่า
เธอไม่เคยมีความสุขเลยเนี่ยเปิดเสื้อให้ดูแบบนี้

เพราะ นายไพรีผัวคนนี้คล้ายกับว่าเหมือนเป็นโรคจิต

นี่นักข่าวมาดูนี่สิ
ไอ้ที่นายไพรีหรือว่าผัวฉันเนี่ย
มันมาเจาะบ้านเจาะเป็นรูส่องดูข้างในเนี่ย
หลายรูเลยเต็มบ้านไปหมดเลย
ใช่พี่บุ๊คคือตอนที่คุณสังขารพาไปดู
เขาบอกว่าเจาะห้องลูกสาวพอจะเข้าใจได้

แต่มาเจาะห้องตัวเองห้องนอนของตัวเอง
ก็ถูกเจาะเหมือนกันทั้งที่ก็เป็นผัวเมียกันอยู่แล้ว
ฉันงงนะห้องนอนของฉันเองยังแอบเจาะฝา
เหมือนจะแอบดูฉันตอนแต่งตัวหรือเปล่า
หรือจะแอบดูฉันไปทำไมในเมื่อก็เห็นเห็นกันหมดแล้ว
ใช่นี่ยังไม่หมดนะพฤติกรรมที่ภรรยาบอกว่า
สามีโรคจิตเนี่ยชุดชั้นในน้ำหอมของลูกสาว
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็หายเป็นประจำ
กางเกงในก็หายเป็นประจำทั้งของเมียทั้งของลูกเลี้ยงนะคะ
แต่ปรากฏว่าพอไปถามฝ่ายสามีนายไพรีเนี่ย
ปฏิเสธปฏิเสธเสียงแข็งเลยค่ะ
แม่กับลูกคู่นี้เขาก็เลยวางแผนกันแอบไปค้นกระเป๋า
ค้นกระเป๋าเสร็จปุ๊บพบค่ะ
ชุดชั้นในของลูกสาวเนี่ยซ่อนอยู่
ที่น่าตกใจก็คือกางเกงในของลูกสาวเนี่ย
ทุกตัวมีรอยของมีคมแทงที่ตรงเป้า
หนักไปกว่านั้นบางตัวก็มีรอยถูกไฟลนตรงเป้า
ทีนี้คุณสังคารบอกว่าสีจะไม่ทนทนไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วฮะ ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของสามี
คล้ายกับคนโรคจิตก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยเข้ามา

เพราะตอนนี้ก็กลัวแล้วก็ภาวะไปหมดแล้วนะคะ
เธอบอกว่าพฤติกรรมคล้ายคนโรคจิตแบบนี้นะฮะ
ก็กลัวว่าทั้งตัวเธอเองแล้วก็ลูกสาวจะได้รับอันตราย
เพราะว่านอกจากมาเจาะฝาบ้านส่องดูแล้ว
เอากางเกงในอะไรไปแล้วใช้มีดแทงกางเกงใน
อยู่สักวันเอามีดมาแทงพวกเธอทำไง
และอีกอย่างเอาเชือกมารัดคอจะฆ่าให้ตายอยู่แล้ว
ฉันโดนมาแล้วครั้งหนึ่งฉันไม่ไหวแล้ว
งั้นชีวิตฉันจะเอาไม่รอดแล้วนะ
ตอนนี้นายไพรีนะก็หนีไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้นะคะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับมาแล้วก็มาทำร้ายเธอกับลูก

ก็ต้องรอให้ตำรวจติดตามต่อนะฮะ